ได้ยินเสียงคุณแบบนี้แสดงว่าคุณต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ

โดยที่คุณจะต้องทายชื่อเมนูนั้นว่าเป็นเมนูอะไรครับ
จงอ่านชื่อเมนูที่กำหนดให้ด้วยตัวอักษร

อยากอยากยวมยิก ฮะยอยักษ์

ยาจะยงยอดนันยา

ยัดยันยันใหญ่ยัดยันใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหิวเหรอ หิวเหรอ

มัสมั่นไก่เออ นันนี่นงเน

พริกลงเรือ จบเรียบร้อย เชฟครับรถกี่ชามฮะเชฟ เออ
ผมลดให้ครึ่งหนึ่งครับ หนึ่ง

สั่งข้าวมันไก่มา พี่เอาข้าวมันไก่มาเลย เอาเอ้ยเอ้ยถ้างั้นผมเอาข้าวมันไก่ด้วย
เอาข้าวมันไก่เพิ่ม เดี๋ยว อย่าไปตามเขาดิ ทำไมอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุตส่าห์หลอกเชฟได้ เออไม่ต้องรีบหรอก
ต้องรีบ

เอออิ่ม อะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว

โอ้จุกว่ะ

ฮะเขารู้ว่ามันโกงเรา เออบ้าหรือเปล่าเรากินเสร็จแล้วมีการสั่งเพิ่ม โอเคโอเคโอเค
ใช่ดิ เออ

เอาคืนคืน

คุณจะรีบไหมคุณผ้า อะไรอะ

แบบพี่น้องมันหายากนะเว้ย คุณมาแนวไหนเนี่ยเขามีแต่แข่งกันคุณรายการนี้มันแข่งตลอด ไม่ต้องไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบช้าช้ากว่านี้ได้ยังดี เออโอ้โหนี่จะขับจะเต่าจะคานอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห ป๋องลงไปเท่าไหร่วะพันหนึ่งเหรอ โอ้โหเฮ้ยอันนี้เยอะเหมือนกันนะ พันหนึ่ง

วางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
ร้านชูเกสึราเมน ร้านราเมนชื่อดังเจ้าของรางวัลฮ่องกง
มิชลินไกด์หกปีซ้อน ซึ่งเป็นร้านราเมนต้นตำรับจากจังหวัด
เอฮิเมะของประเทศญี่ปุ่น ที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพและ
การรักษาสมดุลแห่งรสชาติที่เป็นหัวใจหลักของสูตรรา
เมนโดยวัตถุดิบมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นร้าน
ราเมนสุดเด็ดที่ห้ามพลาดเลยทีเดียว เนี่ยเลี้ยวเข้าไป
เลยเนี่ยกินก็กินฟรีจะไปซีเรียสทำไม เดี๋ยวแวะ โอ้โห
ซื้อกาแฟก่อนไม่ต้องรีบ โอ้โห ทีมคุณพระกุ้งวางเงิน
จำนวน หนึ่งพัน บาทเช่นกัน ชิวๆเลยเอาเมนูที่ราคาแพง
ที่สุดของร้านมานะฮะแพงที่สุดนะเพราะว่าผม
จริงจังแต่ว่ามันเป็นรูปแบบรายการ นี่ไง เป็นหมู
ช้ากว่ามันก็เพิ่งได้แค่นี้ นั่ง

พี่ก๊อฟวางเงินไว้สิไอ้หนึ่งพันบาท ได้ทาน มันกลายเป็น สี่จาน
สี่ชาม ทีมพี่ภาคกุ้งวางเงินไว้ หนึ่งพัน บาท ได้ทำสี่ชามสี่ชาม

โดยเส้นทำจากแป้งคุณภาพดี
On top ด้วยหมูชาชู
และไข่ต้มเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปไก่ร้อนๆ
ที่เคี่ยวนาน หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
และผสมรวมกับผงปลาดาชิ
สูตรพิเศษที่นำเข้าจากญี่ปุ่น

อันนี้หมูเลยนะอันนี้อันนี้หมูชาชักเหรอ?

กินให้เป็นหน่อยเดี๋ยววะ เออ เออเนี่ย อืม อร่อยว่ะ
อิ่มแล้วเลย เนี่ยรังเกียจกันอะดูเพื่อน
ก๊อฟเฮ้ย เอาตอบไม่ได้

ย
ตัวนี้จะเป็นซุปไก่นะคะ ลูกค้าทานเส้นหมด เติมซุปไก่ที่ถ้วยน้ำจิ้มซุปเคเมนนะคะ ลูกค้าสามารถดื่มซุปได้เลย ค่ะก็จะเป็นน้ำซุปไก่ อ๋อกินซุปไก่ได้ ระวังล้มระวังล้ม ทำไมวะ

ผมเบาเลยอะชนะดีกว่า อีสานมาค่ะ ฮะ ใครอะ

เชฟเหรอ?

อืดอาดยืดยาดไม่มีการเร่งในการแข่งขันเลยใช่ไหมครับ

ให้รีบมาหาผม ผมมีรางวัลให้

ผมพูดกับตรงนี้เลยนะให้คุณฟังเลยนะ